ส่วนใครชอบดอกไม้ช่วงเดือนกุมภาพันธ์วันแห่งความรัก

มีอีกอย่างหนึ่งที่บานไม่แพ้ดอกไม้ค่ะ หน้าคุณ อะไรครับ
ชนะก็บานมาก ไม่ต้องแบบว่า อันนี้บานทุกเทศกาล เป็นคนมีความสุข
แล้วก็อวบอิ่มอยู่ตลอดทุกเทศกาล
เพราะฉะนั้นหน้ามันก็เลยบานแบบนี้พอใจคุณสองคนหรือยัง
โอเคขอบคุณค่ะ ไปดูดอกไม้
ไปดูดอกไม้ดอกชมพูพันทิพย์ตอนนี้บานสะพรั่งแล้วนะคะ
ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน
และนอกจากนี้หลายที่ค่ะดอกไม้ก็บานสะพรั่ง

พาไปที่จังหวัดเชียงรายนี่แหละค่ะต่อเนื่องกับคุณชนะเมื่อสักครู่
ไปดูความสวยงามของอ่างเก็บน้ำห้วยช้าง
ในพื้นที่บ้านแฟนตำบลสถานอำเภอเชียงของค่ะ
พื้นที่บ้านแฟนคือบ้านแฟนคุณหรือว่ายังไง

เขาเป็นชื่อเนี่ยบอกรักกันที่บ้านแฟน

หมู่บ้านแสนชื่อเป็นชื่อชื่อ
ไม่ต้องแปลความคุณนะ
เขาจัดงานค่ะเป็นกิจกรรมต้อนรับวันแห่งความรัก
ภายใต้ชื่อว่าเทศกาลบอกรักที่บ้านแฟน
จากนภาสู่มหานธี
ชื่อนี่เดี๋ยวดูตามภาพเลยเป็นไงซึ้งไหม
เขาก็มีการแสดงการไร่รำการโชว์ต่าง
ที่เป็นประเพณีพื้นเมืองแบบนี้แหละ
มีคู่รักสามร้อยคู่มาเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ

ใครอยากไปชมไปถ่ายภาพก็ไปกันได้เลยค่ะ
นี่เป็นภาพมุมบนนะสวยเหมือนกันนะคะคุณค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวแล้วกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ใช่ไหมใช่จังหวัดอุบลใช่ไหมที่ฉันพาไปนะ
เตรียมจัดกิจกรรมวันวาเลนไทยค่ะมีชื่อว่า
ตามฮอยฮักรักกันที่ผาแต้ม
นี่ดูชื่อ เป็นไง แม่
ชื่อไม่ธรรมดานะจ๊ะเขามีแบบแต่ละที่ท่องเที่ยว

เอาเอาชื่อภาษาอีสานนะตามห้อยหัก หักกันอยู่ผาแต้ม เออ
เขามีบอกว่าเป็นการแต่งงานวิถีไทยเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง
ซึ่งกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เช่นเดียวกัน
ที่บริเวณลานหินหน้าผาแต้มเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้มอำเภอโขงเจียมค่ะ
ซึ่งบรรยากาศนะคะจะเป็นแบบพื้นบ้านอีสานท่ามกลางธรรมชาติ
โดยเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตคู่มีแต่ความสุขสดชื่น

เหมือนกับภาพเขียนสีที่มีอายุยืนยาวกว่า สามพัน ปีแล้วนั่นเอง
โอ้โหนี่คือภาพภาพที่เห็นนี่เนี่ยเป็นแค่งานแถลงข่าว

วันที่สิบสี่กุมภาเนี่ยไปกันเลย
รงคู่รักใครที่สนใจก็ขึ้นไป
ใครอยากที่จะมีความรักยืนยาวกว่า สามพัน ปี

รักกันจนวันตาย ประมาณนั้นนะครับ เออค่ะ
ไปดูอีกที่หนึ่งเห็นเขาบอกว่า
ดอกไม้เนี่ยงามสะพรั่งเลยใช่ไหมน้องนิวนาว

ที่นี่เป็นประจำทุกปีคนจะไปกัน ครับ

อ้าวไปดูดอกไม้ ไปเรียนหนังสือด้วยค่ะ
เป็นมหาวิทยาลัย เออเขาใช่ที่นั่นเขาปลูกกันเยอะ แล้วก็ไปดูดอกไม้ใช่ไหม
ท่านนั้นพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นแหล่งอีกที่หนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชมดอกไม้ต้อนรับเดือนแห่งความรักนะคะ
เป็นดอกชมพูพันทิพย์หรือว่าชื่ออีกชื่อหนึ่ง

ตาเบบูย่า เป็นชื่อภาษาอังกฤษ นี่ตาเบบูจา

เวลาจะบอกแฟนไปดูดอกไม้พันนี้ก็บอกว่าตัวเองเดี๋ยวเราไปดูดอกตาเบบูย่ากัน
บอกว่าไปดูดอกไม้กันเฉยก็ได้เดี๋ยวเขาถามแล้วค่อยอ่านชื่อตรงที่ป้ายเขียนก็

ตอนนี้เขาบอกว่าเจ้าดอกเนี่ยตาเบบูย่าเนี่ยเจ้าดอกชมพูพันทิพย์เนี่ย
กำลังออกดอกบานสะพรั่งสวยงามเลยครับภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
โดยเฉพาะเส้นทางบนถนนวัฒนาเสถียรสวัสดิ์หน้าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ที่มีต้นชมพูพันทิพย์มากกว่าสามร้อยต้นนะครับบนระยะทางเกือบสามกิโลเมตร
โดยทุกปีครับจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับมาชื่นชมความสวยงาม
พร้อมกับถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ

แล้วเวลามันร่วงลงมาที่พื้นก็สวยอีกแบบนึง
มันก็คล้ายกับซากุระไหม
ถ้าเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเราก็คงจะไปถ่ายรูปกับต้นซากุระ
แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องไปถึงต่างประเทศ

ใช่ค่ะที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ไปชมทุ่งทานตะวันค่ะตอนนี้เริ่มบานสะพรั่งแล้วนะคะ
ก็มีนักท่องเที่ยวไปกันเยอะแล้วค่ะที่นี่นะคะ
อยู่ที่บริเวณสวนพุทธของเทศบาลตำบลพยัคฆภูมิพิสัย
เจ้าหน้าที่เทศบาลบอกว่าจะปลูกทานตะวันแล้วก็ป่อเทืองต่อเนื่องตลอดไป
เพื่อให้คนไทยมีความสุขและร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปี
แห่งการก่อตั้งอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยด้วย
โอ้โหต้นปอเทืองเนี่ยช่วงนี้ กำลังบานเลยนะ
แล้วเขาบอกว่ามันมีประโยชน์นะเพราะว่าเขาจะปลูกกันในช่วงก่อนหน้าฝนนี่แหละ ใช่ ฤดูฝน
เพราะว่าจะเป็นการปรับปรุงดินด้วย
แล้วก็เจ้าต้นปอเทืองเนี่ยสามารถนำไปเป็นอาหาร อาหารสัตว์ได้อีก้ ด้วยอาหารสัตว์ได
แล้วก็ก่อนที่จะปลูกพืชชนิดใหม่เขาก็จะไถกลบเพื่อเป็นปุ๋ย
คือเขาบอกว่าปอเทืองเป็นพืชตระกูลถั่วมันจะมีแร่ธาตุอะไรพวกนี้สูง

แล้วก็ทำให้การปลูกพืชต่อไปเนี่ยมันเจริญเติบโตงอกงามได้ดี